ก็น่าจะเป็นหนึ่งในล้านเหมือนกันคุณผู้ชม

ผู้ชายอายุหกสิบเอ็ดปี
ร่วมเพศกับผู้หญิงซึ่งไม่ใช่ภรรยาตัวเอง

แล้วจุดที่ร่วมเพศกันคือบนบนกองทราย
บนกองทรายบนกองทรายที่มีการก่อสร้างอะค่ะ
โอ้นี่ค่ะนี่ตำรวจต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณห้าทุ่มของวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมา
แล้วชื่อซอยนะแหมซอยคู่สร้างโครงการสอง
ตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเราต้องเบลอภาพศพนะคะ
หงายเสียชีวิตอยู่ตรงนี้แหละค่ะเห็นไหม

ข้างกองทรายเลยบนกองทรายนี่แหละค่ะ
ทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบสภาพศพนะคะ
คุณภัยรัฐเนี่ยสภาพศพตอนนั้นขาขวาชันเข่าขึ้น
กางเกงขาสั้นสีดำเนี่ยไม่ติดตะขอ
ซิปกางเกงรูดลงมาจนสุด

ตำรวจบอกว่าพบคราบอสุจิบริเวณปลายอวัยวะเพศ

ใช่ค่ะแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเดี๋ยวจะเห็นนะคะ
เสื้อสีชมพูอายุสักประมาณสี่สิบเนี่ยค่ะ

นั่งร้องไห้เขย่าศพอะเหมือนปลุกอะค่ะ
นั่งร้องไห้ผู้หญิงคนนั้นน่ะคือหญิงใบ้นะคะ
เป็นหญิงใบ้ค่ะไม่ใช่ภรรยาของผู้ตายด้วย
ผู้ตายเขามีภรรยาอยู่แล้วนะคะ
นี่ค่ะทีนี้แล้วถามใครดีล่ะคุยกันไม่รู้เรื่อง
ก็เลยถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์มีชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ด้วย

เล่าบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยกำลังนั่งดื่มเบียร์อยู่ในบ้าน
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงหมาเห่า
เห่าหลายครั้งก็เลยเดินย่องมาดู
ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะขโมยหรือเปล่าขโมยเข้าบ้านหรือเปล่า
แต่กลับเห็นเลยต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ
ชายหญิงคู่หนึ่งกำลังมีเพศสัมพันธ์กันบนกองทราย
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ทราบว่าเป็นใครนะคะ
ทีนี้เราก็ถามได้ไงว่าเออรู้ได้ยังไงว่าเขามีเพศสัมพันธ์
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าอ๋อแอบดูอยู่แป๊บหนึ่ง
แน่ใจว่าเขามีเพศสัมพันธ์กัน
นี่ค่ะแล้วสักพักหนึ่งเหมือนฝ่ายชายอะ

กำลังจะใส่กางเกงฝ่ายหญิงผู้หญิงใบ้อะค่ะ
พูดไม่ได้ใช่ไหมดึงแขนฝ่ายชายดึงแขนฝ่ายชาย
ลักษณะคือสายตาวาวอนคือแบบเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป

ผู้หญิงเสื้อเหลืองเนี่ยเล่าต่อบอกว่าสักพักหนึ่งนะคะ
ผู้ตายเอาล่ะเริ่มมีอาการไม่สู้ดีแล้ว

อย่างช้าหงายหลังลงไปเลยค่ะ
ศีรษะฟาดพื้นอย่างแรงเหมือนลูกแตงโมกระแทกพื้นอะ
แล้วก็หายใจหอบเหมือนแน่นหน้าอก
สักพักหนึ่งแน่นิ่งไป ทีนี้
พี่ผู้หญิงบอกว่าหมายถึงพี่ผู้หญิงเสื้อเหลืองเนี่ยนะคะบอกว่า
ใจคอไม่ดีแล้ว เรียกคนในบ้านให้มาช่วยแล้วก็แจ้งกู้ภัย

อ๋อคนระแวกนั้นชื่อว่าคุณภัยรัฐ
คุณภัยรัฐมีภรรยาอยู่แล้วนะคะ
มีภรรยาอยู่แล้วแล้วบ้านของคุณภัยรัฐเนี่ย
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณสิบเก้าเมตร

เพราะพี่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าลักษณะตอนนั้นที่เขาแอบมองนะคะ
พี่ภัยรัฐตอนที่กำลังร่วมเพศอยู่เนี่ยนะคะ

ลักษณะคือกลัวว่าเอ๊ะภรรยาจะมาเห็นหรือเปล่า
ชำเลืองเหลือบตามองไปที่บ้านตัวเอง

ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยผู้หญิงใบ้เนี่ย

ก็คือเห็นเขายืนทำท่ายืนอยู่ตรงนู้นตัวเขาเองเขาทำไปแต่ตาเขาก็ชำเรืองไปมอง
ล้มดังตึงแล้วหัวมันเสียงดังเหมือนแตงโมแตก
เขาจะมาดังปุ๊ดังดังมาก

พอเขาล้มหงายหลังแบบกระทันหันปุ๊บ

เขาหายใจอยู่สี่เที่ยวแบบ

ฮึดฮึดประมาณสี่เที่ยว สุดกำลังของเขาสี่เที่ยวแล้วเขาก็ สุดกำลัง

ขอบคุณพี่ลำไพด้วยนะโอ้โหเล่าละเอียดมากเลยอะ
นี่เข้าใจเข้าใจเหตุการณ์เลยนะ

จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในซอยนะครับ
แต่ฝ่ายหญิงถือขวดเหล้าเข้ามานะ

เมานะครับบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
มาอยู่ตรงนี้เพียงคนเดียวเห็นไหมเดินมาคนเดียว
ขณะที่ผลชนสูตรศพผู้เสียชีวิตเบื้องต้นนะครับ
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้าย
ตำรวจสพพระสมุทรเจดีนะครับ
จึงไม่ได้แจ้งข้อเก่าหากับหญิงใบ้แต่อย่างใดนะ
นักข่าวมีโอกาสไปคุยกับภรรยาของผู้ตายด้วยนะคะ
บอกว่าคบกับผู้ตายมาเก้าปี
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะคะ